ถือว่าเข้มข้นมากเกมนัดที่สองของฤดูกาลนะครับ
อันร้อนแรงของการท่าเรือก็ทำให้เขานั้นยังอยู่บนหัวตารางอย่างต่อเนื่อง
ส่วนประการเสมอกับเชียงราย หนึ่งหนึ่ง ในบ้าน
เป็นจังหวะต่อเนื่องจากฟรีคลิกที่ชนเสาของประกรณ์เปรมพักนะครับ
ชัยวัฒน์ศรีนาวงครับโฉบเข้าไปยิงแล้วถูกเคลียร์ออกมา
แต่บอลมันข้ามเส้นไปแล้วครับผู้สินก็เช็ค
ให้สุภการได้ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ในช่วงครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบเก้าประกอบเปรมพักครับเปิดฟรีคลิกเข้าไป

เซโกโซเรสแบบบางแต่ก็ได้เครดิตในการทำประตูนะครับ
การท่าเรือนำสองต่อหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยครับมีจังหวะนาทีหกสิบหกการท่าเรือได้จุดโทษนะครับ
บดินเนี่ยโหม่งไปโดนแขนของทาง
มองว่าเป็นแฮนด์บอล จุดโทษยิงโดย
เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ ไม่พลาดสามต่อหนึ่ง
ถือว่ามาร้อนแรงมากๆนะครับแนวรุกของการท่าเรือ
แล้วก็อีกหนึ่งประตูนะครับผ่านเข้าในมา
เป็นอธิสักไกรสอนนะครับชาร์จโล่งๆ
สี่หนึ่งครับช่วงทดเจ็บได้ประตูเพิ่ม
เก็บหกคะแนนเต็มครับโดยสกอร์เดิมทั้งสองนัด

ส่วนสมุทรปราการมีหนึ่งแต้มเท่าเดิมอยู่อันดับสิบสามครับ
คู่ต่อมาไปดูบุรีรัมยูไนเต็ดครับ
ที่แพ้โปรลิสเทโรมาในเกมแรกศูนย์

เปิดบ้านชนะระยอง เอฟ ซี ไป สองศูนย์ ครับ
ชุดเข้มนะครับบุรีรำเจ้าบ้าน
นาทีที่ห้านะครับสุภโชค

ได้เครดิตในการทำประตูไปเจ้าเช็ค
ครับ ปราสาทสายฟ้าขึ้นนำ
แล้วก็อีกหนึ่งทีครับ นาที
สิบสาม ศาสลักไหประโคนเปิดให้กับสุภโชคครับ
หลุดเข้าไปจิ้มคนเดียวสองประตู
พอเช็คแล้วนะครับ มีการดึงแน่ๆนะครับ
แล้วก็เช็คครับ ให้ใบแดงกับจูเดียโลเปส
จากจังหวะดึงเสื้อของสุปโชคที่กำลังหลุดเข้าเขตโทษ
ทำให้ฉลามชนเหลือสิบคนและช่วงครึ่งหลังครับ

เบราโดกูเอสตาครับผ่านบอลให้กับริคาโดเบโน
คู่หูของเขาครับยิงจ่อๆเป็น สามศูนย์
นาทีห้าสิบเจ็ดประสาทสายฟ้าครับ
ท้ายจากการหลุดเข้าไปยิงของนฤบดินวิรวัฒโนดมครับ
ชนะ สี่ศูนย์ เก็บสามแต้มแรกสำเร็จ
ขึ้นมาอยู่อันดับสามส่วนชมบุรีนั้นมีสามคะแนนเท่าเดิม

ไปดูแชมป์เก่าเชียงรายกันดีกว่าครับ
นัดแรกบุกไปเสมอสมุทรประการมาหนึ่งต่อ
เปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรีที่แพ้สุโขทัยศูนย์ต่อหนึ่ง
นาทีสิบสามครับกษิเดชเวทยาวงครับ
สอดเข้าไปแปรเสาสอง สุพรรณนะครับ
นำจากนั้นครับนาทีที่สิบหก
เอเลียนโดครับ สอดเข้าไปยิงเสียบเสาแรก

ทางเจ้าบ้านครับเชียงรายนาทีเจ็ดสิบเก้า
บิลโรซิมาครับบังบอลแล้วจ่ายให้กับชนุการถิ่นจอมีปัญหาครับ
ตัวสำรองยิงไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสอง
และช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับโอ้โห

แบ่งแต้มสำเร็จครับจากการโหม่งของโชติพัฒน์พุ่มแก้ว
จบเกมครับเสมอเชียงรายเสมอสองเกมติดนะครับ
มีสองแต้มรั้งที่สิบส่วนสุพรรณบุรีนั้นเก็บแต้มแรกในซีซั่นนี้อยู่อันดับสิบเอ็ดครับ
ส่วนประจวบนั้นมีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับสิบสองครับ
โปรแกรมวันนี้ครับหกโมงเย็นจะมีสุโขทัยเจอกับราชบุรี
ตราดเจอกับโปรลิสเทโรแล้วก็หนึ่งทุ่ม
เมืองทองยูเนเต็ดจะพบกับแบงคอกยูเนเต็ด
ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับประจำสัปดาห์นี้เหมือนกันอีกหนึ่งคู่ครับ